คุณผู้ชมคะมีข่าวด่วนเข้ามานะคะ คุณเอ๋ชนสวัสดิ์อัศวเหม
บอกว่าถูกหามส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะคะที่บุรีรัมย์
ซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าท่านเป็นอดีตนายกอบจของสมุทรปราการ

ถูกนำตัวเนี่ยส่งโรงพยาบาลบุรีรัมย์ค่ะ
โดยจะมีการเตรียมแข่งขันกันในเดือนหน้า
ครอบครัวแล้วก็ญาติเนี่ยเดินทางมาติดตามอาการนะคะ
ทางด้านผู้อำนวยการโรงพยาบาลบุรีรัมย์ค่ะ
นายแพทย์ภูวดลนะคะกิติวัฒนาสาร
ว่าคนไข้ถูกส่งตัวเข้ามารักษาที่โรงพยาบาล

ระหว่างที่ถูกนำตัวมาก็มีอาการรู้สึกตัวบ้าง

ทำการรักษาอย่างเต็มที่
เดี๋ยวต้องมีการติดตามอาการกันต่อว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ

มาให้ข้อมูลเรื่องอาการป่วยของคุณเอ๋เอง